จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่เพนจากปฐุมธานีนะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว

จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ

เพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ซึ่งภายในตู้โบนัสครับมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าวันนี้
จะได้มากหรือได้น้อยได้แน่กลับบ้านได้แน่
มีแต่ได้กับได้ขอให้โชคดีนะครับ

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องโรงเรียนวัดสุวรรณครับ
ตอนนี้ผมมีอาการป่วยเป็นโรคสมาธิสั้น
ผมช่วยเลี้ยงน้องแล้วก็ช่วยทำทำงานนิดหน่อยครับ
ผมรักแม่มากครับเป็นห่วงแม่ที่ร่างกายไม่แข็งแรงและกระดูกเสื่อมครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือตัวเลือกใดคือปรัชญาโรงเรียนวัดสุวรรณ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ให้ถูกทุกข้อจะได้มีโอกาสลุ้นเงินล้านผิดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียว

ปรัชญาของโรงเรียนนะครับ
สิกขาวมูลชีวิกา
หมายถึงการศึกษาเป็นรากฐานของชีวิต
เพราะฉะนั้นในข้อแรกโรงเรียนวัดสุวรรณน้องนนท์ทำได้
ช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้แล้วหนึ่งข้อ
ครอบครัวของแม่เพนจากจังหวัดปฐุมธานีได้รับทุนไปต่อชีวิต

บาทและได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องบ้านของเราครับ
หนูมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
เวลามีอาการกำเริบก็หนูชอบเก็บตัวอยู่แต่ในห้องค่ะ

ก็เป็นห่วงแม่ค่ะเพราะแม่เขาเป็นคนทำงานเป็นหลัก
แม่เขาทำงานหนักมากค่ะตั้งแต่เช้ายันค่ำ

สีใด ไม่ใช่สีเสื้อผ้าของเด็กที่ยืนล้อมรอบลูกโลกบนผ้าห่มผืนนี้
ข้อสองค่ะ สีน้ำเงินค่ะ

ดูใจสั่น
มันไม่ใช่ก็บอกเลยไม่ใช่

ก็ยังไม่ใช่อีก

แต่เรามาใช้โอกาสเต็มที่นะฮะ

ต้องไม่พลาดนะครับ

อีกสองข้อเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยคือ
เรื่องเก็บของเก่าครับ

ลูกอะค่ะเพราะว่าลูกป่วยหลานป่วยอยู่ค่ะ

ก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นค่ะ
ได้หรือไม่ได้ครับ ใจจะละลาย

แม่เพนและพ่อโต้งใช้เวลาไปทั้งสิ้น
นาทีห้าสิบแปดวินาทีครับ
ตอนนี้นะฮะครอบครัวของแม่เพน

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต

ได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอก
เป็นสองดอก

แล้วก็เป็นความดีใจจริงนะคุณผู้ชม
ครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อเขาได้มีโอกาสเนี่ยฮะ
มันคือความหวังเล็กน้อยของคนยากคนจน
แต่นี่ก็คือความหวังครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเขา
แล้วที่แม่กระโดดขึ้นมาตัวลอยตัวปลิวเลย

เอาละครับผมบอกแล้วไงว่า
ถ้าผ่านข้อนี้เรามีโอกาสได้ลุ้นเงินแสน

เพราะฉะนั้นมาฟังกันต่อเลยครับ

ผมจะเลือกเฉลยก็คือเรื่องลิเวอร์พูลครับ
แขนขวามันชาแล้วมันปวด
ว่าไปยกของหนักมันยกไม่ได้เลย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูล
ในเสื้อหมายเลขใด

แสน
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน

ซีเว่นเจอหลาดประเดิมสนามให้ลิเวอร์พูลในเสื้อหมายเลข

เพราะฉะนั้นครอบครัวของแม่เพนจากประทุมธานีนะครับ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
ได้กุญแจต่อชีวิตสองดอก

ก็คือจำนวนดอกกุญแจครอบครัวเราวันนี้
โบนัสก็คือรับกุญแจต่อชีวิตด้วยกันสองดอก
เพราะฉะนั้นกุญแจสองดอกนี้
ครอบครัวของแม่เพนจะส่งใครขึ้นมาเลือกกุญแจดอกที่หนึ่งครับ

โต้งและแสงเดือนนะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้คนละดอก
จะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

มีเวลาให้ไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาที
ดอกมีเวลารวมทั้งสิ้นสี่สิบวินาที
สมาธิดีถ้าพร้อมแล้ว

ไม่ออก ไหนเลยลูก ยกมือยกมือยกมือ

มันจะเปิดเลยทันทีฉันอยากจะรู้ว่าถ้า

หลังตู้นั้นมีอะไรอยู่นะฮะ

จะได้รับโบนัสกลับบ้านไปเท่าไร

ครอบครัวของแม่เพนจะได้โบนัสหลังตู้ที่สาม

พันบาทครับ
เพราะฉะนั้นเรามาดูสองตู้ที่เหลือนะครับ

คือ ข้าวสาร
กิโลกรัมครับ

คือ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น

ให้แม่เพนให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหน่อยสิครับ
ก็อยากให้หันมาสู้เนอะ
มีชีวิตที่ท้อแท้เหมือนเราเนอะ

พร้อมที่จะยืนหยัดอย่างมั่นคงแข็งแรง
เท่าที่ทุกคนพอจะทำได้

ที่จะช่วยให้เสาทุกต้นของครอบครัวนี้

ด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อย

ผมขออนุญาตฝากครอบครัวแม่พิน

และขอบคุณครอบครัวมากด้วยครับวันนี้ครับขอบคุณ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
เราก็พยายามที่จะ

แต่มันก็ไม่พอไปจนถึงตรงนั้นสักที

หนูอยากหาค่าเทอมให้เขาก่อน
หนูไม่อยากให้ลูกเนี่ย